ที่เป็นคนร้ายขับรถสองแถวบุกเข้าไปไปตุ้ยท้อง

แล้วก็ทำอนาจารย์ในปั๊มน้ำมันค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อตอนเช้ามืด
โดนแล้วค่ะจับตัวได้นะ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมหลังจากที่เขาก่อเหตุกับนิสิตคนนี้แล้ว
ยังไปตระเวนขโมยของชาวบ้านไม่ต่ำกว่าสามหลัง
นี่ฮะน่ากลัวนะเหตุนี้นะคือนิสิตสาวคนนี้ก็บอกว่า

ก็เห็นว่าคนพลุกพลาดแล้วก็เพื่อนของเธอก็มากันเยอะ

ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์กับเธอได้เธอบอกแบบนี้
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้ค่ะ

แล้วก็พยายามกระทำอนาจารย์ในห้องน้ำปั๊มน้ำมันเชล
สาขางามวงวานอยู่ตรงปากซอยงามวงวานสามสิบ

ผู้เสียหายร้องขอความช่วยเหลือ
คนร้ายก็วิ่งหนีขึ้นรถสองแถวที่จอดรออยู่หน้าห้องน้ำ
หลบหนีไป แล้วพลเมืองดีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ ครับ
ไล่ตามล่ารถสองแถวนี้แต่ก็ไม่ทัน
จำได้แค่ว่าเป็นรถสีแดงเป็นสองแถวสีแดง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสักห้าทุ่มกว่า

แล้วก็จำทะเบียนได้ด้วยนะรถสองแถว
คือทะเบียน หนึ่งห้าสามเจ็ดแปดศูนย์ แต่ว่าไม่รู้ว่าหมวดจังหวัดอะไร
ทีนี้จากการสอบสวนตำรวจสนประชาชื่น
ก็ต้องกระจายกำลังลงพื้นที่ไปดูเลยสองแถวคันไหนนะ
ที่ทะเบียนเนี้ยหนึ่งห้าสามเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยค่ะแล้วตำรวจก็ได้รับการแจ้งข้อมูลมา
บอกว่ามีคนร้ายมาลักทรัพย์
แล้วผู้เสียหายเนี่ยเขาพบเห็นรถที่คนร้ายขับ
คือคนร้ายขับสองแถวสีแดงเนี่ยหนี

คนร้ายก็ขับรถหนีไปในซอยงามวงวาน สี่สิบเจ็ด ซอยชินเขตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปแล้วดูสภาพสิ
ไปจับกลุ่มตัวไว้ได้ปรากฏว่าเอ้า
คนเดียวกันเลยที่ไปตุ้ยท้องนิสิตสาวในปั๊มน้ำมัน
เท่ากับก่อเหตุสองเรื่องสองคดีในคืนเดียวกัน
ใช่ผู้ชายคนนี้คือนายนนทการแก้วเอี่ยมอายุสามสิบสามปีค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวมามาสอบปากคำ
แต่สภาพนะคุณผู้ชมมึนเมาแล้วก็ให้การภาคเศษ
บอกว่าผมเนี่ยก่อเหตุจริงแต่ไม่ได้ประสงค์จะกระทำอนาจารย์

เห็นว่าเหยื่อเป็นน้องนิสิตเป็นน้องผู้หญิงมาเข้าห้องน้ำตามลำพัง
ทีนี้ผู้เสียหายค่ะก็คือนางสาวสาวลักษณ์ใยโคงอายุสามสิบเจ็ดปี

แล้วก็ติดตามคนร้ายไปในซอยชินเขต
เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียง
เหมือนกับหน้าต่างห้องพักชั้นล่างเนี่ยมันถูกเปิดมันแบบกุกกักกุกกัก
แล้วห้องนั้นเนี่ยเป็นห้องคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปีนอนอยู่
แล้วยายสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่ายายถูกลูบไล้ตามร่างกาย
คนร้ายค่ะพอเข้ามารูปไลค์เสร็จแล้วก็กระโดดออกจากรั้วหลบหนีไป
ก็เปิดโหมดติดตามปรากฏว่าเห็นมันกระพริบกระพริบอยู่อยู่ไม่ไกล
ก็เลยรู้ว่าคนร้ายน่าจะยังอยู่ไม่ไกล
ขี่มอเตอร์ไซค์กับน้องชายตามออกไป
ไปเจอคนร้ายสองคนกำลังปีนออกมาจากบ้านหลังอื่นค่ะ
พร้อมกับมีของที่ขโมยออกมา
แล้วคนร้ายเนี่ยพยายามขับสองแถวหลบหนีไปชนน้องชายได้รับบาดเจ็บอีก
คราวนี้ทางฝั่งคุณสาวลักษณ์เนี่ยนะคะ
เธอก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วก็ตามไป
จนไปหยุดที่ซอยชินเขตงามวงวานสี่สิบเจ็ด
ไปเห็นคนร้ายกับเพื่อนสภาพเมาไม้เลยนะ
ตำรวจก็ตามมาจับกลุ่มตัวคนร้ายเอาไว้ได้

รั้วบ้านคนที่มันเพิ่งขโมยโทรศัพท์มาบอกว่าพี่พี่คุยกันก่อนคุยกันก่อน พูดแบบนี้พอพี่พี่คุยมันก็กระโดดลงมาจากกำแพง กระโดดลงมาปุ๊บมันบอกพี่พี่คุยกันก่อนผมผมไหว้แล้วคุยกันก่อน ครับ

มันก็เปิดเปิดประตูรถคันนี้นะเปิด

ขับรถ เร่ง

ชนน้องชายก็กระโดดขวางไว้
มันก็เลย ชนเข้ากับไอ้รั้วกำแพง

เจอรถคันนี้จอดไว้ พอจอดไว้ เหมือนเหมือนเหมือนมันจอดแล้วมันหนีอะค่ะ พอมันหนีมันก็ หนีแล้วมันก็ขี่มอไซค์หนีอีก น้องก็เลยบอกเฮ้ยมัน
นี่แหละครับเป็นเหตุที่คนขับรถสี่ล้อแดงสองแถวแดง
ก็ไปขโมยทรัพย์สินบ้านของคุณสวรรค

ไปก่อเหตุกับนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ปีสี่ ปีหนึ่งอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง

ก็นิสิตคนนี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอก็ไปกินข้าวกับเพื่อน
ที่ร้านข้างปั๊มแล้วไปเข้าห้องน้ำ
ทำธุระเสร็จจากห้องน้ำช่วงจังหวะที่เปิดประตูห้องน้ำออกมา

จะปิดประตูห้องน้ำที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

ปรากฏว่าเธอเดินมาจะถึงทางออกจากห้องน้ำแล้วอยู่
อยู่มีคนร้ายเข้ามาด้านหลังใช้ท่อนแขนล็อกคอหนูเลย
จากนั้นคนร้ายก็ใช้กำลังชกต่อยเข้าที่ท้องหนูหนึ่งครั้ง
หนูตะโกนร้องขอความช่วยเหลือสุดเสียงเลยนะฮะ

คือเหวี่ยงน้องลงพื้นแล้วหลังจากนั้นมีเพื่อนผู้ชาย
ที่รออยู่หน้าห้องน้ำพอดีค่ะก็ลงมาช่วย

แล้วก็ตามไล่ล่ากันว่าคนที่มาทำร้าย
แล้วก็ขับรถสี่ล้อสีแดงออกไปมันไปไหนหาไปไม่เจอ
สุดท้ายไปลักทรัพย์ของบ้านของอีกคนหนึ่งนะฮะ